สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อยู่ตรงนี้พอดีเลยให้เยอะจริง ให้เยอะมาก

มาดาม ชอบมีอีกไหม ชอบเนาะ
ชอบ ชอบที่ไหน สวยดีเนาะ เขาให้มา
ซื้อต่อ

เปิดไมค์ด้วยค่ะ เอาละฮะ วันนี้ขอเริ่มด้วยข่าวเศร้านะคะ

ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรครับคุณม้า
พี่ม้าทำไมคะ

เบาแล้ว อ๋อจะเปิดเพลงเหรอ

หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
หรือว่าหมึกนะคะชื่อเล่นของท่านค่ะ

เชลชวนชิมที่โด่งดังมากนะคะ
เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ

ตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่วังสุโขทัย
เป็นบุตรคนโตของหม่อมเจ้าเฉลิมศรีสวัสดิวัฒน
และหม่อมเจริญสวัสดิวัฒน์ณอายุทยา

ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนราชินีจนอายุสิบขวบ

คือโรงเรียนหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มัธยมศึกษาปีที่ แปด ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์
หลังจากนั้นก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยวิชาการธรรมศาสตร์และการเมือง
นั่นคือชื่อของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อเริ่มแรกตั้งนะคะ
ได้รับปริญญาวรสารศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
สงครามได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
และได้เป็นนักจัดรายการให้กับสถานีวิทยุ บี บี ซี ภาคภาษาไทย
เมื่อท่านเดินทางกลับประเทศไทยก็ได้เป็นนักร้องให้กับวงสุนทรภร
แล้วก็แสดงโทรทัศน์ทางช่องสี่บางขุนพรม

แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากทางด้านการร้องเพลงเมื่ออายุสามสิบ

เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักร้องแผ่นเสียงทองคำด้วย
นอกจากนี้ท่านยังเป็นนักชิมอาหารแน่นอนค่ะ
ทุกคนรู้จักเชลชวนชิมเป็นอย่างดี
ซึ่งทางหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะฮะได้เป็นเจ้าของคอลัมน์นี้
แล้วก็เริ่มเขียนตอนที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่
และยุติเมื่อเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เคยเขียนบทความประจำให้กับหนังสือพิมพ์มติชน
แล้วก็เปิดตัวโลโก้ใหม่ถนัดศรีชวนชิมก็หยุดเชลชวนชิมเป็นถนัดศรีชวนชิมเลยนะฮะ
รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาทางด้านประชาสัมพันธ์ให้กับการบินไทย
อันนี้เราทราบดีเลยค่ะ
เป็นที่ปรึกษาให้การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยอาหาร
กรรมการบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด
เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าสามสี่ ก็เป็นประธานบริษัทก้อนทองจำกัด
เป็นประธานกรรมการบริหารห้างส่วนจำกัดถนัดศรี

ผลงานการจัดรายการของท่านก็คือการบินไทยไขจักรวาล
อันนี้โด่งดังมากยาวนานมาก

ท่านพูดอะไรไม่ต้องมีสคริปต์เลยฟังท่านนี่เพลินจริง

ผู้จัดรายการวิทยุครอบจักรวาลอันนี้นะฮะ
รายการทีวีครอบจักรวาลและเป็นผู้จัดรายการพ่อบ้านเข้าครัว
อาหารที่เราเห็นกันเต็มจอ ทีวีเขา เป็นคนแรก เขาเป็นคน แรกที่เริ่มทำ กับเออรายการอาหารรายการอะไรเป็นอะ จน โอ้ท่านมา ก่อน ใช่ เช ลชวน ชิมโอ้ยตันมาก่อนใช่ เชลชวนชิมเนี่ยคือสัญลักษณ์เนี่ยเข้าร้านไหนที่มีเชลชวนชิมอร่อยแน่นอน นี่นะคะ ใช่ค่ะและท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ใช่อ๋อ เมื่อก่อน นี้ อืม
เขาเป็นคนแรก

เหมือนกันเลย กระจายไปทั่วร่างกายและลามไปที่ปอด ซึ่งครอบครัวก็ได้รับรักษาการตามอาการค่ะเพราะไม่อยากให้คุณพ่อเนี่ยต้องทรมาน อยากให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบนะคะ ก่อนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางครอบครัวก็แจ้งว่าท่านได้ถึงแก่กรรมแล้วที่โรงพยาบาลเปาโลตอนนี้นะคะกำหนดการบำเพ็ญการกุศลศพของหม่อมราชวงคนแก่ ศ์ถนัดศรีก็ขณะนี้ทายาท
แล้วกันนะคะว่าว่าลำดับต่อไปเป็นอะไรบ้าง พี่หมึกแดงนี่ก็คือเป็นลูกเขาเขาเขามีลูกกี่คนพี่เหมียว พี่

แล้วก็คุณอิ๊งที่เป็นปินโตเถาเล็ก

นี่คือสองท่านนี่คือลูกของหมอ
ใช่ คนละแม่ คนละแม่คนละแม่
แล้วทั้งสองคนก็มาเอาดีทางด้านอาหาร
ก็หมึกแดงเขาก็มาต่อเรื่องเกี่ยวกับอาหารของการบินไทย

เมื่อก่อนนี้แต่ต่อจากพ่อก็เป็นหมึกแดง
ก็เลยกลายเป็นหมึกแดงชวนชงหมึกแดงชวนชิม

อิ๊งนี่ก็คือต้องยอมรับว่าหลังเนี่ยงานอีเวนต์

ใช่ไหมล่ะเขาสมมุติว่าจัดงานเทศกาลอาหาร
จะต้องคิดถึงคุณอิ๊งแล้วก็รายการทีวีหลังก็เป็นคุณอิ๊ง
ออกลูกเพราะเชื้อไม่ทิ้งแถวกันเลยเนาะ
สำหรับคน รุ่นใหม่ ที่ อาจจะ ไม่อาจจะไม่ได้รู้จักลองลองค้นหาดูจะเห็นว่าท่านมีความสามารถ แต่ไม่รู้ร้องเพลง เพราะนะ เพราะพ่อร้องเพราะ
มาก มากถึงมากที่สุด รอบด้าน
คำว่าจักรวาลเนี่ยใช่เลยนะคำว่าจักรวาลคือท่านจริง
คือเอางี้นะจะ ไป ประเทศไหนจะไปเที่ยวอะไรประวัติศาสตร์เป็นยังไงรู้ ทุกเรื่อง
อะไรด้วย เล่า กันสนุกฟังกันเพลินเนี่ยทำให้ฉันร้องไห้ เล่าเรื่องได้น่า ฟัง

ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปเรียนอยู่ปารีสใช่ไหมเมื่อก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อน
พอไปกินข้าวบ้านเพื่อนเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปเข้าห้องน้ำ
เพราะห้องน้ำที่บ้านนางก็แบบว่ามีคัดเสร็จเนอะ
แล้วก็มีที่เปิดเพลงเมื่อสมัยก่อนเป็นคัดเซ็ตใช่ไหมเป็นเทป
แล้วก็เปิดใช่ไหมอุ๊ยมีของหม่อมถนัดศรี
คาไว้อะอยู่ในที่เปิดก็เปิดฟังเออ
คิดถึงบ้าน นั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ
ขำนะแบบร้องแบบตายแล้วตายแล้วหม่อมถนัดศรี

ลองไปหาอ่านที่ท่านเคยเขียนเกี่ยวกับอาหารด้วย
จะรู้ว่า มีเยอะมาก แล้วท่านทำกับข้าวเก่ง ใช่ไหมรายการอาหารรายการแรก มาก
ชิมเก่ง แล้วก็มีสูตรไข่เจียวคุณชาย ชิมเก่ง
ที่ใส่ใบโหระพากับพริกชี้ฟ้าโปะเข้าไป
คนก็เรียนแบบเอาไปทำกันใหญ่เลยเมื่อก่อนไม่มีใครใส่แล้วจากหมูสับ
แกทำรายการวิทยุด้วยนะแรกเลย ใช่ทำรายการวิทยุ โอ้ย
ก็เล่าเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นต่าง
รายการทีวีนั่งอย่างนี้เป็นชั่วโมงเราก็ไม่อยู่แล้วก็ดู
รายการทีวี รายการทีวีตอนเช้าครอบจักรวาล โอ้กี่ปีพี่เป็นสิบเนาะ นานมากช่องห้าเป็นสิบเป็นสิบปีอะ มดดำลงไปดู พูดเพลิน อยู่นานมาก มา อ๋อเหรอ เป็นคนที่เริ่มรายการทีวีรายการรู้แต่ว่าเราเรามาทันว่ารายการอาหาร
การทีวีแรกๆเนี่ยจะต้องเป็นเขา แต่หลังที่มีบริษัทกับลูกๆนี่คือท้ายๆการทำงานของท่านละ ก็เริ่ม
ยวเลย ต้องยอมรับว่าหมึกแดงก็ขึ้นรายการเยอะนะพี่หมึกแดง มดดำคงจะคุ้นกับพี่หมึกแดง
คุ้นกับรุ่นพี่หมึกแดงแล้วก็พี่อิ๊งเนี่ยจะจะเจอกันบ่อยแล้ว

ยังหมายถึงว่ายังเห็นสัญลักษณ์เชลชวนชิมอยู่ยังเห็นใช่ไหม ไม่ ค่อย ไม่ค่อยรู้สึกอันนั้น แล้วเออ มีไหม เมื่อก่อนเป็น รุ่น ว่า ไม่ค่อยรู้สึกแล้ว แต่จะรู้ว่ารุ่นรุ่นมันอาจจะเป็นหมึกแดงชวนชิมเราจะเห็น เป็นรูปหมึกแดงชวนชิม เมื่อก่อน ใครที่ได้ก็จะเอามาตั้งไว้หน้าร้านมากร้านนี้เชลชวนชิมแล้วร้านที่ไม่ได้อะเขาก็จะ
เอามาเขียนเป็นตัวหนังสือว่าร้านนี้เชลไม่มาชิม อ๋อ แล้วคือร้าน ที่เชลชวนชิมปุ๊บก็จะเป็นร้านที่ดังไปเลยอ๋อบางร้านสมมุติเราไปเห็นร้านที่เป็นตำนานเก่าๆอย่างเช่น โรตีมัตตบะตรงเออ โรตีมัตต บะมี ไปเจอไม่ใช่ ไม่ไม่โรตีมัตต บะที่อยู่ตรงไอ้ เขาพระสุท่าพระจันทร์ท่าพระอาทิตแกน่ารักดีอร่อยอืม เออ ลองดู ไม่รู้ยังมีอยู่ไหม แต่โรบินตับมีอยู่สิมีสิแกแต่เขายังเอา เขาอยู่ไหมยังอยู่ จำ ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ท่าพระอาทิตย์ เขา ไม่เอาออก หรอกพี่ เขา ไม่เข้าออก หรอกมัน ท่าพระจันทร์อะอ่าตอนนี้ ย้ายไปท่าพระอาทิตย์แล้ว ย์เราเห็นยังยังไปยังเห็นเขาอยู่ว่า
แล้วก็อีกหนึ่งร้านที่แบบว่าเราเราเราเห็นป้ายเชลชวนชิมยังอยู่ที่ยังเห็นแล้วตัวเองไปบ่อยเนี่ยก็คือร้านที่วันนั้นเราไปกินข้าวกันอะชื่อ เออ เชลก็เป็นเปลวไฟ คือเชลแก๊สนะไม่ใช่น้ำมันเชลใช่ไหม เป็นเป็นเปลวเป็นเปลว เป็นเป็นเป็นลูกเชลเป็น เออเป็นเมื่อก่อนก็เป็น ตอนหลังเป็นชามชามลายผักกาด เป็นชามเป็นชามลายคามใช่ไหม ใช่พี่เขาเรียกลายผักกาด ของพี่หมึกแดงเป็นเป็นตัวตุ๊กตาหมึกแดงอะไรอย่างเงี้ยจะชาชินกับพี่หมึกแดงมากกว่า
น่ารักจะตายเจอทีไรแล้วรักกัน
ก็ขอแสดงความเสียใจแต่อายุท่านก็เก้าสิบ กว่าเ ก้าสิบสาม เก้าสิบสาม
ซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่เราอย่าไปตกใจเลยคำว่ามะเร็งทุกวันนี้พี่
เพราะตัวเองเนี่ยไปรู้จักมาคือถ้าสมมุติอายุเกินแปดสิบปุ๊บ
ตีขึ้นเลย ทุกคนมีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัว
แต่อยู่ที่ว่าวันเดียวเราสมมุติวันนี้เช่นบางคนเริ่มจากแค่เป็นไข้
ถ้าสมมุติร่างกายคุณเริ่มอ่อนแอปุ๊บมันมาเอง

คนจากไปด้วยอายุเกินแปดสิบปุ๊บเนี่ย
เราจะเห็นว่าการตีกลับของมะเร็งมันจะสูงขึ้นสูงขึ้น
อันนี้คือเป็นภาวะของโลกในปัจจุบัน
แล้วก็เชื้อมะเร็งที่ตัวเองไปศึกษามาล่าสุดนะพี่

เมื่อก่อนเราจะต้องรอหกเดือนสามเดือนถูกต้องไหม

วันนี้ส่วนใหญ่เราสังเกตว่าคนที่อายุแปดสิบขึ้น
สิ่งที่เจอปุ๊บเนี่ยตรวจเจอระยะสุดท้ายหมด

โดยที่ไม่ต้องมีสัญญาณบอกเหตุนะ

หนึ่งน้ำหนักลงพรวด กินข้าวน้อย กินข้าวน้อย
แล้วก็น้ำหนักลงแบบอยู่ดีก็หน้าเล็กลงไปเลย

อันนั้นก็คือเป็นมะเร็งของที่
แต่เดี๋ยวนี้นะคนเป็นมะเร็งสิบขวบก็เป็นแล้วนะ

ความเป็นไทยได้โพสต์ข้อความถึงการลงโทษนักเรียนชายชั้นมหนึ่งที่ถูกคุณ
ครูฝ่ายกิจการนักเรียนทำโทษด้วยการกร่อนผมพี่ มันยังมีอีกเหรอซึ่งวันนี้กฎกระทรวงจริงบอกไม่ต้องตัดผมแล้ว อื มเออ
จริงใช่ไหมฮะกฎกระทรวงแบบไม่ต้องไถแล้ว

โดยเพจเนี่ยระบุว่า
เหตุการณ์นี้ทางกลุ่มได้รับการร้องเรียนว่า
มีเด็กมหนึ่งคนหนึ่งจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอถูกพี่จากอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น คุณดูสิฮะ
ไอ้ก้อนผมปกติเนี่ย ว่ามันเป็นรุ่นโบราณโบราณนะ แทะ อั นนี้ต้องโกนทิ้งเลยใช่ไหม
ถ้าสมมติถ่ายด้านหลังก็ยังโอเคแต่อันนี้ไปถ่ายด้านหน้าอย่างนี้เลย
ไฟไหม้ ปรากฏว่าไปเหมือนการตอกย้ำของเด็กคือเด็กอะมันก็อายอยู่แล้วว่ามันมีแผลเป็น เอาผมมาปิด
จากแผลไฟไหม้ปรากฏครูเนี่ยก็ไปก้อนผมทำให้สภาพจิตใจของเด็กมันมันย่ำแย่ลงไปอีก

คิดดูว่าเด็กน้อยขนาดนี้โดนไฟไหม้มาก่อน
มันมีอะไรอยู่ในใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

ไปก้อนผมตรงที่เขาเป็นจุดจุดจุดอ่อนไหวของเขาอะ
ทำให้แม้กระทั่งคุณครูในโรงเรียนนะฮะ

ไปยิ่งตอกยิ่งย้ำปมด้อยด้านรูปรักให้กับเด็กหรือเปล่า
แต่เอาจริงนะครูได้แต่สงสารไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้
เพราะไม่อยากมีเรื่องกับคุณครูฝ่ายกิจการโรงเรียน
การลงโทษนักเรียนด้วยวิธีการไถผมก้อนผมหรือตัดผมเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเขาพูดเลยนะฮะว่าไม่ได้ปรากฏอยู่ในกฎกระทรวง
แต่อย่างใดว่าด้วยวิธีการลงโทษนักเรียนเนี่ย
กลายเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎกระทรวงด้วยอันดับแรกเลย
และสองอันนี้ผิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลย
อีกสิ่งหนึ่งถ้าสมมุติเราพูดถึงการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะฮะแล้วก็ภาคสิทธิอันพึงมิ้น
เหนือร่างกายไปจากผู้อื่นแต่เป็นที่น่าแปลกใจว่ากฎหมายก็ระบุชัดเจน
ทุกฉบับว่าผิดเต็มประตู ทำไมถึงยังเกิดเรื่องแบบนี้ทุกวัน
นี่คือคำถามของโลกปัจจุบันนี้และสังเกตว่าไปเกิดที่ต่างจังหวัดกันซะส่วนใหญ่
การลงโทษด้วยการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการประจาน
เป็นการประจานเด็กพี่ทำให้เกิดความอับอายต่อสังคมสร้างปมด้อยในใจให้กับเด็ก
ถ้าพื้นฐานสภาพจิตใจของเด็กเนี่ยเอาจริงอันนี้อย่างเด็กคนนี้มันมีแผลเป็นมาอยู่แล้ว
โดนอุบัติเหตุมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยถามว่าใครจะอยากโดนไฟไหม้ถูกไหมพี่
พยายามจะเอาผมมาปิดอยู่แล้วเนาะแล้วอันนี้มันเป็นการประจาน
ถ้าสภาพของจิตใจของเด็กไม่แข็งแรงพออาจจะส่งผลให้เด็กฆ่าตัวตายได้นะ
เพราะเด็ก นิติภาวะยังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะ
การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนรุนแรงและไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์
ผู้ที่กล้าลงโทษผู้อื่นด้วยวิธีการเช่นนี้ คงไม่เหลือความเป็นมนุษย์อยู่เลยแม้แต่น้อยนะฮะ
ขาดการเคารพนี้นี่เขาว่ากันนะฮะขาดการความรบในมนุษย์ของผู้อื่น
และคงคิดว่าเพียงตนเองเป็นมนุษย์ในโลกนี้ทั้งนี้เพจก็ได้ระบุว่า
ที่เจ็บปวดสุด ก้อนผมไม่อยากมีเรื่องเอาไปร้อยยี่สิบบาท
ให้เงินนะ ให้ไปร้อยยี่สิบบาทไม่ต้องไปบอกพ่อแม่นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทรงผม
แล้วไงเด็กบอกฉันก้อนฉันเองเงี้ยเหรอ

ถึงวิธีการตรวจทรงผมของโรงเรียนดังกล่าว
จะมีการตรวจผมเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง

คุณครูท่านดังกล่าวเนี่ย

แล้วก็ไปก้อนผมนักเรียนที่ผมยาวตามแถวนะ
ซึ่งในแต่ละครั้งก็จะมีนักเรียนโดนคุณครูท่านนี้
ก้อนผมไปเกือบครึ่งหนึ่งของนักเรียนทั้งหมด
เขาบอกว่าเนี่ยเด็กนักเรียนคนนี้เห็นไหมครับว่า
เมื่อก้อนผมปุ๊บครูก็เหมือนโรคจิตอะ
ยี่สิบบาทเอาไปอย่าไปบอกพ่อแม่นะ

แล้วไม่บอกไงหัวลูกเขาเขียนมาอย่างนั้น
ตอนนี้ทางโรงเรียนที่ขอนแก่นก็ได้ติดต่อเพจนี้แล้ว
ว่าขอให้ลบโพสต์เถอะ

คือยังไม่ได้ทราบอะไรจากทางครูว่า

อันนี้ก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกว่า

แองจี้เคยเจอไหมสมัยเธอเรียนอยู่ต่างจังหวัดน่ะ

ไม่ต้องไว้ผมนักทรงทหารแล้วใช่ไหม
แล้วแต่บางโรงเรียนก็ยังไว้อยู่คุณแม่ แต่มันก็น้อย

มันไม่ได้ไถโล้นไปหมดแล้วเหลือแต่

ยังมีอยู่เหรอ เทพไม่เห็นนะ กรุงเทพอะไรนะคะ

โรงเรียนหนูก็ยังมีอยู่ เขาก็จะบอกว่า

แบบเหมือนบางคนเขาบอกว่าเอาไว้แยกระหว่างแบบ
เด็กโตกับเด็กเล็กอะไรอย่างนี้
แบบบางคนที่เขาเรียนแบบพวกช่างใช่ไหมคะ

เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำตามมาเขาก็ถ่ายกันมาแบบนี้

แต่เขาบอกว่ากฎกระทรวงตั้งแต่ตอนรู้สึกจะเปลี่ยนมาสักระยะ

ให้ใช้คำว่ารองทรงสูง

ก็คือไถข้างนี้ถูกต้องไหม
ข้างนี้เปิดอย่างนี้ ก็คือให้เหลือให้แบบเหลือ

ทรงนี้คือลงทรงสูงเพื่อให้ความเรียบร้อย

งานวันคริสต์มาสก็อยากไว้ผมยาวก็จะหลบ

ตอนเช้าหมดนี่แหละโรงเรียนแหละก็ไล่เงียบเงียบเงียบเงียบเงียบ หลบยังไง ห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง
ห้องน้ำบ้างห้องพยาบาลบ้างอะไรบ้าง
เพราะว่าแกไม่ได้แล้ว
เหมือนอาทิตย์หน้าต้องเดินแบบเหมือนคุณแม่ม้าไง เออ อืม
คุณแม่มาเพิ่งลงมาไข่บูติกมาใหม่อยากเดินแบบนี้บ้าง

แฟชั่นโชว์ก็หลบครูฝ่ายปกครองไป
แต่บางคนเขาหลบไม่ได้ครูเขาก็ตัดให้นะบาง

ครูที่ตัดให้เลยแบบว่าเข้าแถวเลยก็จ่ายยี่สิบบาท
ครูก็มาถ่ายหน้าเสาทงเลย

ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเนื่องจาก
ความเป็นสิทธิมนุษยชนมันสูงขึ้น
ถูกไหมคะหรือการละเมิดอะไรมันไม่ถูกต้อง

เราจะไปกล้าสู้ครูได้ไงคุณแม่ถูกปะล่ะ
ไม่ได้ แต่อันนี้คืออะหมายความว่าอะไร
ไปก้อนผมเด็กปุ๊บเด็กเห็นแผลเป็น

แต่อันนี้ครูไปยัดเงินอีกว่า๑๒๐บาท

นอกจากโกนนอกจากโกนจนหัวเหม่งเลย

เห็นไหมเห็นไหมเด็กคนนั้นโดนไปไอ้จุกเลยอะ

ก็โดน หมดแหละ ก็ต้องตัด ทุกวันนี้หลานหนูก็ตัดอยู่

ใช่ติ่งหูแล้วก็จะมีเรื่องถกเถียงกันมาก

ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งผมอยากโศกผมฟู
คือถ้าเกิดรีดลงมาแล้วโอ้โหผมยาวกลางหลังอะ
สมมุติผมตรงอย่างคุณแม่มาเนี่ยนิดหน่อยมันก็ถูกตัด
เพราะว่าขนาดไหนครูแล้วไปเพื่อนหนูทำไมไว้ยาวได้ล่ะ
คือเพื่อนผมฟูยังไงก็ลอยเขาบอกยังไงก็ไม่ยาว ใช่ อีก ใช่ หรือว่าพออากาศชื้นก็จะ หงิก เงี้ย แต่เดี๋ยวนี้นะตัดซะเองนะ เออให้เลยติ่งหูมาเปรี้ยวปี๊ดจ้ะ เมื่อก่อน ใช่ อะ อัน นี้อันนี้ก็ พิเรนนี่พิเรน มาก เออไม่ไหวละเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะไข่มุกยัดเข้าไปในรู อืม เออเออเอออะ ข่าวของคุณดี กว่าอัน นี้พิลึกพิลั่นอัน นี้ขอเตือนว่าเกือบตาย ด้วยนะฮะ
จมูกอะ ไข่มุกไม่ใช่ไอ้นี่ชานมไข่มุก เออประหลาดไหมล่ะ แล้วก็เกิดในไหนรู้ไหมในโซเชียลของญี่ปุ่นเนี่ยดูดิ แปลกไหมล่ะก็กำลังจะมีการ ไข่มุก
Challenge ด้วยนะเรียกได้ว่า challenge เกี่ยวกับ

นมไข่มุกซึ่งนอกจากจะมีความแปลกประหลาดนี่นะที่ทั้งหลายหลายคำถาม

บอกว่า ทำทำไม ทำทำไมเข้าใจคำนี้ไหม
เออมันเป็นเทรนด์เสี่ยงอันตราย
รุนแรงถึงชีวิตได้เลยทีเดียว
อีนี่ใช้แอปอะไรตาโตเกินเหตุ
ไปเกาหลีไหม ไปเกาหลีอีกแล้วไปเกาหลีอีกแล้ว
อยากโตอย่างนี้ตลอดชีวิตไปเกาหลีไป
เปิดหัวตาหางตาไม่ต้องใช้แอป

รายงานระบุว่า โอ้ แล้วหยุดงานกี่วัน

ไม่ไปแล้วอยู่กี่วันเออจะเปิดตา
ตามันเริ่มตกแล้ว ก็สักเจ็ดวันก็ได้
อยู่ตัดไหมเลยไง โอ้ไม่ไหวอะเจ็ดวันเงินหายไปเยอะแล้ว
งั้นก็ไม่ต้องสวยจบแค่นั้นแหละ
เราต้องเอาเราต้องแลกกัน
รายงานระบุว่าชาวเน็ตในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
หรือไข่มุกรูจมูก

แล้วก็โพสต์รูปถ่ายเซลฟี่กับชานมไข่มุก
โดยนำเม็ดไข่มุกได้ยัดเข้าไปในรูจมูก
บางคนก็ยัดสองข้างบางคนก็ยัดข้างเดียว

ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเลย

ถ่ายรูปออกมาก็เหมือนมีรูจมูกกว้าง
แล้วก็แถมยังแบบว่าไปเล่น

แล้วก็เสียไข่มุกไปเปล่า
ปี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องการยัดหัวใส่จมูก

เขาก็บอกว่าไม่ควรทำตาม
เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายอย่างร้ายแรงได้เลยทีเดียว
หากเผลอสูดหายใจแรงเข้าไปปั๊บ

ไม่ต้องหายใจกันเลยทีเดียว

ฉันว่าเด็กคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน

ยัดมา แงะไม่ออกคามันอยู่ในเนี้ย

ทำไมเม็ดมะขามเป็นไง ก็เม็ดมะขามก็
เอามาเล่นกับเพื่อนไงแซงมายกลน่ะ
แบบให้หายไปแล้วออกมาอะไรเงี้ย เงี้ยต่างอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาปุ๊บเพื่อนก็ตกใจอะหลังๆทำอีก
ขึ้นไปถึงอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่กล้าบอกแม่คุณแม่เพราะกลัว
แม่แม่ดุอย่างนี้แหละก็ไม่บอกก็แยกย้ายกันไปก็แม่ก็งงเอ๊ะทำไม
นึกว่าเป็นหวัดแม่ก็เอาวิกมาทาให้เรื่อย

หนูก็ไปโรงพยาบาลจนหมอบอกว่าเนี่ยครับลากงอกแล้วครับ
ลากงอก หมายถึงลากไปงอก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

ขอนแก่นเขตสามนะคะก็เรียกครูก็คือนางรุจิราธนชัยเนี่ยที่สอนป.
เข้ามาชี้แจงว่ามีการแชร์ในโซเชียลแล้ว

แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน
และนักจิตวิทยาลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง

ได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรและการทำสมุนไพรกัน
จากชมรมวิถีธรรมเป็นแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย

จึงทำน้ำสมุนไพรกลั่นขึ้นมาดื่มเองและให้นักเรียนดื่มจริง
แต่บอกว่าในน้ำสมุนไพรกันนั้น

ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดของวันนี้
เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายสมศักดิ์
จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นว่า

ผู้ว่าท่านก็บอกว่าเน้นย้ำไปว่าขอให้รายงาน

ซึ่งนอกจากตรวจสอบเรื่องที่แชร์ในโซเชียลว่า
ครูทำน้ำปัสสาวะกลั่นสมุนไพรนำไปจำ

ที่เป็นตัวร้อนดื่มกินมากแล้วหายไปในสามสิบนาทีเนี่ยนะฮะ
ทดลองมาเกือบสามสิบคนได้ผลทุกคนแล้วเนี่ยนะฮะ

ยังให้ตรวจสอบด้วยว่าครูรายนี้ได้ทำเรื่องที่

หากครูรายนี้เคยปฏิบัติกับนักเรียนจนได้รับการตำหนิ

จะมีการพิจารณาพฤติกรรมตามระเบียบ

และจะดำเนินการทางวินัย

ตอนนี้ก็มีหลายกระแสบ้างนะบ้างก็ว่า
โอ้ยเป็นมีมานานแล้วเขาก็ใช้
เขาเรียกว่าใช้ปัสสาวะเป็นน้ำกระใส

วันนี้ก็มีคนไปถามท่านรัฐมนตรีอนุทินอยู่นะคะว่า

อันไหน อะไรยังไงอันไหนควรอันไหนไม่ควร
มนตรีเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ตรงไปตรงมา

รัฐมนตรีชอบเล่น โซเชียลไม่แล้ว ตอบเองหมด

เอาสิ รัฐมนตรีหนูก็บอกอย่างนี้เลย

ก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแถลงมั้งครับ

เอาจริงอย่างที่เราเคยนำเสนอไป

ฉี่กินตัวเองฉี่ตัวเองเคยได้ยิน

คุณสนทิลิ้มทองกุล ดื่มฉี่ทุกวันนะ

เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง

แต่เขาบอกว่าครั้งหนึ่งรายการของเราเนี่ยเคยนำเสนอไปแล้วว่า
การดื่มปัสสาวะตัวเองหรือดื่มฉี่ตัวเองเนี่ย

แล้วก็ปุ๊บจะต้องปล่อยให้ตกตะกอนก่อน

ไม่ใช่แบบปุ๊บคุณไปเที่ยวดื่มฉี่คนนู้นดื่มคนนี้

ทุกวันนี้เมื่อก่อนถ้าสมมุติสมัยพุทธกาล

แต่ทุกวันนี้คนเราอะไปดูโต๊ะทำงานของทุกคนสิใคร
ใครไม่ใครไม่มีพาราเซตามอนบ้าง
บ้านพี่มีพาราไหม บ้านพี่มีพาราไหม มีสิ

แล้วเรากินยาเข้าไปตลอดเออ
มันยาปฏิชีวนะแล้ววันวันหนึ่งคนเรามีอะไรแล้ว
คุณคิดว่าไอ้ปัสสาวะของคุณน่ะ
มันยังจะบริสุทธิ์เหมือนสมัยก่อนไหม

เขาถึงบอกว่าเอาปัสสาวะเนี่ยมาตกตะกอนก่อน

เป็นประเด็นกันแบบที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินอะ

กินของตัวเองถูกไหมคุณแม่ยังต้องระวังนะ

ไม่เห็นรอหนูไม่เห็นคุณแม่รอตกตะกอนเลย
เวลาไหนคุณแม่ก็กินเช้ากลางวันเย็นคุณแม่ก็กิน
ไม่ได้กินชีแล้วหรอกนะ

ทำไมออนภารู้คะออนภาตันมาหลายปีนะคะ
สินเสมอกันนะลูกเราไม่ต้องไปตามเขาหรอกแม่ไม่โทรตามเลยแฟนเฟิร์นอะ

ผู้ชายไลน์บอกว่าขอโทษนะครับวันนี้ยุ่งไม่ได้ติดต่อเลย

เครื่อง เครื่อง นะจริง

มันต้องปล่อยวาง ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ปล่อยวาง

เอ้าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาเจ้าแม่สั่งให้ทำ

คว้าดาบมาควงเล่นใหญ่เลย ดีๆทั้ง

เจ้าแม่สั่งให้ทำเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
อยากกินต้มยำกุ้ง

น่ากินด้วยเนาะ อร่อยมากแต่ไอ้ไก่นั่นเขาอร่อยกว่านะไก่ทอด

ผู้ชายล้อมหน้าล้อมหลัง พากันไปกินร้านข้าวต้ม
พี่บุ๊กโกะว่าคุณลูกคุณแม่ไปกับคุณพี่มดดำเนาะ
คุณแม่อิ่มทุกมือเลยไม่ต้องจ่ายสักบาท อย่างเงี้ย
พี่กินกันตอนกลางคืนจนน้ำหนักขึ้นกันคนละสิบกิโลอะ
พี่คิดดูสิคือแบบจบรายการกิน

บอกอีบุโกะห้ามหนีนะบุโกะก่อนจะต้องสแตนบายไปกับฉันนะ
เพราะปุ๊กโกะมันกินสนุกที่สุดที่นึกออกป่ะ
ปุ๊กโกะเวลาใครคิดไม่ออกมาดูเอาปุ๊กโกะไปกินข้าวด้วย
แล้วคุณจะแบบว่ามีความสุขมันเป็นเด็กคิดบวกอะ
กินอย่างมันแล้ว ที่บวกบวกเข้าตัวเองอย่างเดียวไม่บวกคนอื่นเลย
เมื่อวานนี้ครับที่ศูนย์วิทยุเมืองนครนายก
ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปลักสิ่งของภายในศาลเจ้าพ่อขุนด่าน
แล้วก็สารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อยู่วัดดงตำบลบ้านใหญ่ จังหวัดนครนายกเนี่ย
คนคนนี้ เริ่มจากที่จะเข้าไปดูที่ศาล
ไปดูสารว่าสารเนี่ยมีอะไรเพื่อที่จะไปลักขโมยนั่นแหละ
เอาง่ายตำรวจเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์
ยังที่เกิดเหตุแต่คนร้ายหลบหนีออกมาได้แล้วจากวัดนะฮะ
ก่อนที่จะมาพบว่าพบตัวที่บ้านซอยบ้านใหญ่
เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวไปควบคุมตัวเอาไว้
เขาชื่อคุณกัมปนาศอายุสี่สิบเอ็ดปีพบว่า

ต้องเข้ารับรักษาการรักษาอยู่เป็นประจำ

มีดดาบสี่เล่มแล้วก็มีกุมารทองมาด้วย
มีคนเอาไปแก้บนนั่นแหละสร้อยคอสอยคอมือที่แบบว่าหยิบฉวยมาจากศาล
ตำรวจจึงได้เก็บของสิ่งนั้นเก็บไว้หมดเลยเพื่อนำส่งคืนทางวัด
พร้อมกับควบคุมตัวมาที่สพเมืองนครนายก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกเพื่อรักษาต่อไป
พระเปิดเผยว่าพบเห็นผู้ชายดังกล่าวเนี่ยเข้ามาลักทรัพย์สิน
อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อขุนด่านแล้วก็สารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ผู้ชายคนนี้ได้มีดดาบไปสี่เล่มพร้อมด้วยกุมารทองด้วยนะ
และสิ่งของอื่นไปทางพระได้มาพบเห็นพอดี
แล้วก็พระก็เข้าไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ด้วยนะ
แล้วก็บอกที่พระเข้าไปคุยเนี่ยเพราะอะไรไหมเอามาคืนเถอะเดี๋ยวมันจะไม่ดี
แต่คนร้ายเนี่ยอยู่ดียังไงรู้ไหมน่ากลัวมาก
คนร้ายเนี่ยอยู่ดีชักมีดดาบไล่ฟันพระฮะ
พระไปเตือนโยมโยมอย่าเลยโยมอย่าเอาไปเลยมันบาปนะ
มันบาปนะโรมเท่านั้นแหละพระนี่มีดดาบเข้ามาถวายเจ้าพ่อกัน
เอาไล่ฟันพระ นั่นแหละคือสาเหตุที่จะต้องแจ้งความเอ่อ
ไปบอกให้ตำรวจมาควบคุมตัวนะเบื้องต้น
ตำรวจถามทำไมไม่กลัวบาปเหรอรู้ว่ามีในที่สุดก็รู้แล้ว
เขาป่วยอาการนี่ ไม่กลัวเหรอบาปอะ
เจ้าแม่ตะเคียนทองสั่งให้ทำ เขาบอกเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยสั่งให้ทำ
ตัวเองก็เลยทำตามเจ้าเจ้าแม่ตะเคียนทอง แต่ในที่สุดแล้วคือเขาก็ไม่ได้เอาอะไรไปนั่นมากมายก็คือ ไม่ไกล เพราะว่าในที่สุดแล้วทำไปทำมา ไม่ไม่ไกล
ให้ให้ให้ให้ถวายน้ำแดงเนี่ยอย่างเจ้าแม่กาลีก็ให้ถวายน้ำแดงเนี่ยก็คือแทนเลือด แทน เลือด

ฉันก็กลัวนะเจ้าเป็นเบาหวานกันหมดเลยเนี่ย

เพราะเม็ดมะขามให้งอกในโพรงจมูก
แต่เมื่อกี้เราอ่านข่าวปัสสาวะ

ของร่างกายขับออกมาเรายังจะผลักเข้าไปอีกเหรอเออ นี่บางคนก็บอกบอกว่าใช้หยอดตาประจำแล้วก็ทำดีท็อก
เมื่อกี้เนี้ย พี่บาง คนเขาเชื่อเขาเชื่อเลยจริงๆนะเออแปลกประหลาด มหัศจรรย์
คนมันเลือกมีแพทย์ทางเลือกเยอะเหลือเกิน ใจไม่ได้ เออบอกไม่ถูกเหมือนกันอะก็แล้วแต่ละกัน
ใช่จากจากาต้าที่เป็นเมืองหลวงนะเขาจะย้ายไปอยู่เกาะบอเนียว
เกาะบอร์เนียวนี่ก็อยู่ใกล้กันเนี่ยเป็นเกาะเลย
สาเหตุที่เขาย้ายเนี่ยประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียเนี่ยนะคะ
เขาแถลงการประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายเมืองหลวง

โดยรัฐบาลเนี่ยให้สัญญาว่านะจะไม่ให้ จะไม่ให้การโยกย้ายเมืองหลวงครั้งนี้เนี่ย
กระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เดิม

คนอินโดเขาจะแต่งตัวใส่เสื้อผ้าอย่างนี้

ก็เหมือนกับคนไทยใส่ผ้าไหมถูกป่ะ
ใช่แต่แบบว่าอันนี้เป็นข้าราชการ

จริงอย่างลาวเองหรือว่าพม่านะ

ก็คือพม่านะใส่สโลงแล้ว ก็ใส่ สูทเสื้อใส่สโลง เสื้อเชิ้ต
ใส่เสื้อเชิดได้แล้วก็โพกผ้าอย่างนี้

แต่นี่เขาใส่กันทุกวันเลยเนาะถ้าดูดิ

เขาจะมีวันใส่ชุดพื้นเมือง
ทุกวันศุกร์หรือวันอะไรอย่างนี้ที่วันที่ประชุมคอรมอ
ถูกต้องไหมวันอังคารก็จะเห็นใส่กันเป็นชุดราชปะแตนแล้วก็วันอะไรอย่างนี้
โรงเรียนด้วยนะวันศุกร์ก็ให้นักเรียนใส่ผ้าไทย
คนที่เขาทำงานทอผ้าเขาจะได้แบบว่ามีรายได้ไง
ใช่ไหมมันก็เป็นการแบบว่าหมุนเวียนรายได้กันไปอย่างนี้
ให้โรงงานฝรั่งใช่ป่ะ เออตกลงย้ายไหม ย้ายไปยัง
ทั้งนี้เขาระบุอย่างนี้ว่าทำไมถึงต้องย้ายนะ
เมืองหลวงใหม่เนี่ยนะจะตั้งอยู่ในเขตของ
เปนาแจมปาเซกับคูไตเคอร์ทาเนการาแม่ชื่อ

ซึ่งรัฐบาลเนี่ยของเขามีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าเอ่อหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นไร่
ซึ่งเยอะมากเลยทีเดียวใช่แล้วก็มีความเสี่ยงเกิด ภัยธรรมชาติน้อยมาก น้อยกว่า
น้อยกว่าชาวาโอ้โหชาวาเป็นไงล่ะเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวก็เคลื่อนเคลื่อนตลอดเวลา
ก็เรียกได้ว่านะคะคาดว่าต้องใช้งบประมาณประมาณสัก สี่ร้อยหกสิบหก ล้านล้านรูเปีย
นะก็คือหนึ่งล้านล้านบาทนี่แหละแล้วก็หากรัฐสภาอนุมัตินะฮะ
การก่อสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่เนี่ยการก่อสร้างก็จะเริ่มขึ้นในปี สองพันห้า
ต้องเริ่มจากศูนย์ราชการก่อนนะ ใช่ก็คงประมาณนั้นใช่
อันนี้ฉันเดินลงมาเดิน อินโดนีเซียรถติดครึ่งวันนะพี่ ในเมืองหลวง
เพราะว่ามันแออัดแต่ในพื้นที่สีเขียวก็ยังพอเหลือเยอะอยู่

เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการขยายเมืองไปด้วยไง

ให้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาสร้างตึกที่ไม่สวย

ว่าตึกคงไม่เข้ากับสถาปัตยกรรมเก่าหรอก

ย้ายไหมไม่รู้ว่าจะย้าย

เหมือนอย่างที่บอกบอกว่าคือย้ายราชการจำนวนหนึ่ง

จากาต้าก็จะมีประชากรเนี่ยสิบล้านคนใช่ไหม
ซึ่งหากถ้ารวมเมืองบริวาร
ไปด้วยก็จะมีประชากรประมาณสามสิบล้าน อืม
เป็นเมืองที่มีปัญหาเรื่องมลภาวะแล้วก็การจราจรที่ติดขัดอย่างหนักเหมือนที่เธอบอก
รวมถึงเสี่ยงต่อการแผ่นดินไหวแล้วก็น้ำท่วม
นอกจากนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขายังเตือนบอกว่า
จาการ์ตาเนี่ยหนึ่งในสามจะจมทะเลในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม อีกกี่ปี
เขาว่าอย่างนี้ สามสิบ ตายไปแล้ว ประมาณนั้น สามสิบ
ซึ่งเขาบอกว่าประเทศที่เราเราดูว่ามีโอกาสจมทะเลเนี่ย

แต่เรารู้ว่าระดับน้ำทะเลมันสูงขึ้นสูงขึ้น

ขึ้นมันไม่เกิดหรอกอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าปีนี้เราจะเห็นว่าที่กรีนแลนด์ เขาบอกว่าโอ้โหน้ำหมด แข็งหมด กรีนแลนด์ เลย
ปรากฏเมื่อน้ำแข็งละลายปุ๊บเราไม่ใช่จะได้น้ำจืดเยอะนะฮะ
น้ำแข็งปุ๊บมันก็จะไหลลงทะเล
น้ำเค็ม แล้วในที่สุดปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคืออะไรรู้ไหม

เธอนอกจากตอนเด็กๆเธอเดินหาดหัวหินน่ะ
คือพอน้ำขึ้นปุ๊บเราจะเดิน ยาวๆไม่ได้แล้ว หายไปแล้ว เออ ไม่ได้
บางแสนก็หายไปนี่คือน้ำเยอะขึ้นใช่ไหม?

เขาบอกว่าน้ำทะเลสูงขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มกินพื้นที่ไปเรื่อยภูมิประเทศกัน

น้ำเยอะขึ้นแต่ไม่ใช่น้ำที่ดื่ม
ที่อินโดสวยมากเห็นสายการบินประชาย
ก็เหมือนบ้านเราบ้านเราก็ใช้ผ้าใหม่ตัด
แต่ของเราจะดูดูแบบแข็ง
อะพูดตรงดูแข็งดูเป็นงานเป็นการ
แต่อินโดดูแบบว่า เออใช่ รีแลกซ์ เหมาะกับ
อันนี้เคยไปแอร์พอร์ตเขาที่บาหลีไหมโอ้ยเก๋มากชอบมาก

บางคนก็บอกบาหลีก็จะจม
อันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเสนอข่าวนี้ขอเสนอด้วยความระมัดระวังหน่อยนะคะ
เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดถูกป้าสะพ้ายจับให้ดมยาเคแล้วก็พาไปขายตัว
ถึงขั้นติดเชื้อซิฟิลิสเพื่อแลกกับเงินห้าร้อยบาท
เนื่องจากน้องบีนามสมมุติลูกสาววัย สิบเอ็ด ขวบ เรียนอยู่ป ห้า ถูกนางสาวเอ
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของคุณแม่เนี่ยหลอกไปขายบริการหลายครั้ง
ถ้าไม่ทำจะให้คนมาทำร้ายและไม่ให้เพื่อนคบกับน้อง
ก่อนหน้านี้น้องไปนอนค้างที่บ้านของลุงและนางสาวเอ
เพราะมีกลุ่มเพื่อนคือลูกพี่ลูกน้องนั้นเล่นอยู่ด้วยกัน
ซึ่งไม่มีใครรู้ว่านางสาวเอนั้นพาน้องบีออกไปตระเวนข้างนอก
เพราะว่าตอนเช้ากลับบ้านมาน้องบีก็ไปโรงเรียนตามปกติ

จนกระทั่งน้องบีมีอาการตุ่มขึ้นตามตัวและมีกลิ่น
พาน้องไปพบแพทย์น้องร้องไห้แล้วก็ยอมเล่าความจริงให้ฟัง
โดยลูกสาวเล่าว่านางสาวเอซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าสะพ้ายให้ดมยาเคก่อน
จนน้องมีอาการมึนเมาไม่รู้ตัวและให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
หลังจากสำเร็จความไคร้ก็ให้เงินน้องมาห้าร้อยบาทและให้นางสาวเอ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
และล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าน้องไม่ยอมบอกใคร
โดยขณะนี้น้องบีพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะตรวจพบว่าน้องเป็นเชื้อโรคเป็นซิฟิลิสระยะที่สาม
อีกทั้งแพทย์ก็แจ้งว่าประจำเดือนน้องขาดมาประมาณสองเดือนแล้ว
ยังไม่แน่ชัดว่าตั้งคันหรือไม่
สภาพจิตใจยังนอนซึมแล้วก็ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าอายเพื่อน
แต่ก็ไม่ได้ว่ามีทีเท้าจะคิดสั้นแต่อย่างใด
เดี๋ยวนี้เด็กมีประจำเดือนเร็วเธอเก้าขวบอะไรมีละ
สรุปพี่สะพ้ายของแม่เป็นพี่ พี่ของ พี่พี่

ตรงมันก็แบบว่าทุกวันนี้คนใน

บันเทิงไหมล่ะเธอ

ที่เด็กอายุสิบเอ็ดแล้วแล้วโดนป้าพาไปค้าประเวณี
จนกระทั่งเป็นซิฟิลิสเนี่ยนะคะตอนนี้ค่ะเรื่องก็โอระพ่อแล้ว
ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่แม่ของเด็กเนี่ยมีอาการป่วยนิดนึงทาง
ทางเนี่ยมาอารวาสอยู่ที่บ้านป้า
ที่บ้านป้าก็คือป้าคนนี้เอาเด็กคนนี้มาดูแลจริง

ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์และไม่ได้เป็นซิฟิลิส
และไม่ได้ตั้งครรภ์ไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
ที่รับแจ้งจากห้องฉุกเฉินก็คือ
ด้วยเรื่องของปวดท้องแล้วก็มีตกขาวผิดปกตินะครับ

แต่ว่าเราก็ส่งตรวจเพิ่มเติมไปนะครับ
ก็ไม่พบว่ามีการติดเชื้อรุนแรงอะไรนะครับ

คุณป้าเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า
เขาไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร

อ๋อซิฟิลิสมันมันติดทางอื่นได้เหรอถ้าไม่ใช่เพศสัมพันธ์มันทางเดียวนี่ ไม่รู้ ก็ไม่รู้อะเราก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือล่าสุด

ที่คุณป้าเอาไปขายตรงขายตัวแล้วก็ดีแล้ว ถูกนะฮะอันนี้คือขอบคุณทางไทยรัฐ ดีแล้วที่ข่าวมันมาทัน

อ้าวหลุดแล้วหลุดอีก
วันนั้นปฏิเสธมาแล้วถูกต้องไหม
ว่าอุ้ยหนูไม่ได้คบกันกับพี่น็อต
พี่โน๊ตเพิ่งรู้จักกันเพิ่งรู้จักกัน
ชาวเน็ตเนี่ยก็เลยแหมถึงบอกว่า
เพราะว่าชาวเน็ตมันเก่งกว่าพวกเราเยอะพี่
เราต้องอาศัยชาวเน็ตทำมาหากินชาวเน็ต
ทุกวันนี้ขออนุญาตเอาชาวเน็ตเอาข่าวชาวเน็ตมาเล่า
เนาะจริง เขาก็ตามสืบกันจริงจังอะ
ถูกชาวเน็ตข้องใจไหนบอกว่าไม่สนิท

ข่าวความสัมพันธ์เลิกรากับแพทิเซียกูธซึ่งหนุ่มพีทระบุว่า
พยายามปรับเข้าหากันแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเหตุที่จบลงเพราะฝ่ายหญิง
ไม่ตั้งใจซึ่งฝ่ายหญิงเองก็ออกมาเคลียร์เรื่องมือที่สาม
พูดถึงคุณโน้ตวิเศษยืนยันว่าไฮโซโน้ตไม่ใช่มือที่สาม
รู้จักกันได้ไม่นานความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย
จึงถูกจับตามองอยู่แล้วโดยเฉพาะสาวแพทิเซีย
ที่มีภาพหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยต้องยอมรับอย่างนี้
ไม่ว่าจะเป็นกับโน้ตไฮโซหมื่นล้าน
หรือหนุ่มเติ๊กนะหนุ่มเติ๊กนี่เขาปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่าเป็นเพื่อนร่วมเรียนหนังสือด้วยกันดาราวัยรุ่นชื่อดัง
โดยล่าสุดมีภาพได้รับแชร์จากเพจดังเป็นข้อความจากสมาชิกเฟซบุ๊กรายหนึ่ง
แล้วอุ้ยนางทำเสียงอุ้ยอย่างนี้นะฮะ
เจอนางเอกสายแบ๊วกะไฮโซหมื่นล้านไหนว่าไม่สนิทกันไง
แต่ว่ามาเที่ยวสวีทกันคืออะไรครับ
เพียบ งานนี้ภาพชัดแต่เรื่องความสัมพันธ์นั้น ก็ไปถามเขากันเอาเอง

เขาคงไป ทอง ลง ทองหล่อ นั่นแหละเธอ สถาน ที่นี้ก็เนี่ยก็ไปถ่ายหรือว่า หรือมันเป็นภาพตอนที่ไปลอฟฟิเชียลบอกคุณแม่

เธอโลกสวยเธอดูเสื้อเธอล็อกฟิเชียลแล้วของเธอเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเสื้อกันทั้งทุกนาทีเหรอ

น้ำแข็งที่เป็นน้ำจืดไหลลงสู่ทะเล
ก็สามารถระเหยเป็นขึ้นสู่อากาศ
ฝนตกลงมาเป็นน้ำจืดได้ครับ นะคะ ค่ะ นั่นก็คืออีกอันหนึ่ง
คุณแม่ใครจะไปถ่าย คือคุณแม่คิดว่าภาพนี้น่าจะมาก่อนหรือหลังที่เขาแถลงข่าว ฮะ
ไม่รู้เธอเป็นคนปล่อยข่าวนี้เธอก็ต้องรับผิดชอบเอง
เธอต้องรับผิดชอบสรุปดูชุดดูอะไรสิ
ก็คนละชุดกันหมดหรือเปล่าวะอันนี้คือชุดเที่ยวแล้วหรือเปล่า

เอาจริงอะ ถามจริง เรื่องนี้เหรอ
พี่ มันสุมไฟค่ะพี่มันซุนฟืนให้พี่แล้วค่ะ สาบานมา วันนั้นน่ะนะตัวมัน
เอาเหอะดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยทั้งวันคุณแม่

แกแต่ละคน

บางทีหนูก็รับเอ๊ะตกลงการแสดงอยู่หรืออะไรยังไง

แต่เหมือนแต่แต่รายการกลางวันไม่เป็นนะ กัญชัยสไตล์ โอ้ยรายการกลางวันทำเป็นแบบ
จากอันที่แล้วมาไงอันนี้ได้ปลดปล่อยไง

น้องเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมารยาทดีมาก

ขออัปเดตสักนิดหนึ่งนะโอ้นะ
ว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตเราอะนะ
ไปเจอครอบครัวของสาวจันจิมาแล้ว

ทุกคนแล้วคนใครเป็น ใครวะเนี่ย ดู ไม่ออก เออ ก็ใช้ แอปหมดไงแกใช้แอป เดี๋ยวนี้นะมันช่วยได้มากเลยแอปมาดูสิหน้าเนียนเกินแล้วมีวิงวิงด้วย เออแอปอะไรวะทำเป็นแบบวิงวิงเกาหลี
อย่างนะ เออโอเค ลงชื่อให้ละ ไม่มีอะไรครับไปทานข้าวกันนิด หนูไปหนูไป
หน่อยนานดีล่ะครับถามว่านัดไว้ล่วงหน้าหรือว่ากระทันหัน
ก็คือพอดีแม่ของน้องจันจิเข้ามาจากต่างประเทศใช่ป่
เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เลยไปทานข้าวกับน้องเขาแหละครับพอดีเราว่างพอดีนะก็
จังหวะดี แล้วก็ต้องถามต่อสิ อะแล้วได้เจอแม่น้องแล้วเป็นยังไงโอเคครับเขาบอก
หลายคนบอกว่าเป็นรูปคู่แห่งปีเพราะว่าปกติไม่เคยเห็นคู่กันเลยเนี่ย
อ๋อไม่หรอกครับ อันนี้แม่เขาเนี่ย จริงๆอะถ่ายตั้งหลายคนแต่เขาครอปออกครับ รูปไหนนะ
อันนี้เหรอ เออจริงๆอะปุ๊บแล้วเขาก็ไปครอบเหลือแค่นี้ไงเป็นต้นอะ แม่มีฝากฝัง ก็ไม่เห็นเป็นไรจะ
อะไรบ้างไหม อ๋อไม่มีครับไม่ขนาดนั้นครับแสดงว่า เออแม่เขายังสาวอยู่นะเพราะว่าแม่ สวยมาก
เราก็ลงรูปเหมือนกันแหละครับเป็นต้นแม่ยังสาว โถน้องมันยังเด็กขนาดนั้นแม่จะ สาวมากหุ่นดี
อายุเท่าไหร่ละแก ไม่ใช่ไม่ใช่เรานี่เรานี่ย้ายแล้ว ดูคุณแม่น้องปลื้มเรามากเลย ลืม จริง
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับถามว่าเป็นการเจอในรอบที่นานแค่ไหนก็เจอกันอยู่บ้างอะนะ
แต่ว่าเพราะว่าก็นี่มันก็เข้ามา คือมันก็เจอกันนะแทบทุกปีอะนะนี่เวลาอ่านอย่าง
เงี้ยนะ และเขียนมาอย่างเงี้ยนะคำตอบมันดูแบบว่ารู้เลยว่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง นะอ่านแล้วมันแม่แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เออเออเออ
ตัวหนังสือขึ้นมาเลยทีเดียว เออประมาณนั้นน่ะจับได้ ที่ไม่ต้องอึ้งอะไรแหละเขาก็เปิดเผยเป็นแฟนกัน
เปิดตัวแล้วนี่ เปิดแล้วเปิดแล้วแต่ว่ามีเรื่องเกิดแฟนคลับจะมาแอนตงแอนตี้คุณหมอเข้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังค่ะ

ย
มีข่าวที่มีภาพคุณเกรทกับหมอออนนะ

แฟนคลับเข้ามาเม้นน้อยอกน้อยใจว่า
มีเวลาให้หวานใจแต่ไม่มีเวลาให้แฟนคลับ

เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในโลกออนไลน์
คือวิจารณ์ทั้งแฟนคลับแล้วก็
ว่าถึงคุณเกรทแล้วก็หมอออนด้วย
เป็นทำนองเหมือนแอนตี้แอนตี้กันอย่างนี้นะฮะ

ล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตของหมอออนเป็นทริปเนี่ยนะครับ
คนในวงการหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า เกรทไปเปล่านะ

ก็ถามเลยนักข่าวไปถามเลยว่าหมอออนกับเพื่อนไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ย

หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ปรากฏตัวในรูป

คือมันเพิ่งมีข่าวดราม่านิดหน่อยนิดนึง
ผมก็เลยยังไม่อยากปรากฏแต่จริงๆเป็นทริปที่เรา plan กันไว้นานแล้วนะฮะ
แล้วมีภาพถ่ายเก็บไว้ด้วยไหมมีบ้างเล็กน้อย
แบบนี้เราบอกเพื่อนยังไงเกี่ยวกับการโพสต์ภาพ
ผมเชื่อว่าเป็นการคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ประมาณว่ามันก็คือบางคนเห็นรูปเนี่ย

มันมีได้หลากหลายเหมือนก่อนหน้านี้มีดราม่า
เราคิดว่าอะงั้นอย่าพึ่งดีกว่ารอให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมก่อนดีกว่า
ดิฉันก็คิดว่าจุดนี้คงเป็นต้องคุณเกรทเขาคิดเองแหละว่าจุดไหนที่เหมาะสมอะเนาะ

ไม่ได้ save ครับ ไม่ได้ save ตัวเองอย่างเดียว save ทุกคน
นะจุดผมอยากอยู่ในจุดที่ยืนยืนยืนอยู่แล้วสบายใจ
ไม่ใช่สนุกหรอคุณแม่อย่างนี้ต้องระวังกันทริปนี้สนุกเหรอคะ

คุณแม่ก็ไปกันหลายคนไม่จะสนุกหรอคุณแม่
เดี๋ยวกำลังจะถ่ายรูป เอาเอามาถ่ายด้วยกันมาถ่ายด้วยกัน มาถ่ายด้วยกัน นี่ไง นักข่าวก็ถามเขา
ฉันพวกฉันทุกคนหกคนห้าคนเนี่ยคือตัวประกอบหล่อน
จริงพวกคุณเนี่ยคือตัวประกอบหล่อน หนูได้มีบุญได้อยู่กับคุณแม่ทุกคน
ตัวปั่นป่วนเวลาขึ้นศาลสมควรที่กสทชจะเรียกหล่อน
งั้นคำถามที่เธอถามไปหรือเปล่านักข่าวถามว่าคุณหมอโอเคไหมที่มีลูกกับแฟนเราไม่ได้
เขาเปิดตัวแล้วเขาเป็นแฟนกันถูกปะล่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งมีความเข้าใจเพราะมันเป็นการให้เกียรติกัน
ผมก็เข้าใจในส่วนหนึ่งเขาก็ต้องเข้าใจผมในส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องปรับและจูนกัน
โอ้โหเลิศเนอะผู้หญิงนี้ผู้หญิงนี่เป็นจิตใจคนประเสริฐจริงนะ

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติ หมดแล้วเหรอ
ยังมีอีกนะพูดยังเยอะ รออยู่
ไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดี จะเสนอสักหน่อย